บางตนรูปร่างไม่เหมือนปกติฮะบางตนเนี่ยเป็นอีคิวสั่ง
เราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเหมือนกันครับ จังหวัดเชียงใหม่
บางทีมีเสียงคุยบางทีมีเสียงเท้าเดินกันไปเดินกันมา
จากกุมารทองไอ้ไข่ก็มีนะไอ้ไข่เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบ
ไข่ที่เป็นรูปปั้นไอ้ไข่ที่เป็นแกะสลักจากไม้
นี่คือวัดบ่อทิพย์วัดบ่อทิพย์อยู่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านย่านนี้คนไทยคนนี้ย่านนี้หรือชาวต่างประเทศรู้จักดีนี่ไงกุมาร

นั่งสมาธิเนี่ยแล้วเกิดสติปัญญา ภาพแบบนี้นะครับ อืม
เหตุการณ์นี้เนี่ยพระครูประดิษฐ์บุญศาลหรือครูบามังกละ

ครูบามังกะละเนี่ยท่านเป็นผู้ดูแลโบราณสถานที่ว่านี้
ดูแลวัดบ่อน้ำทิพย์เนี่ยท่านเป็นได้ชื่อว่าเป็นพระจอมขมังเวทนะฮะจอมขมังเวทบอกบรรยากาศเนี่ยมันเงียบสงัดนะและ
ตรงนี้คือบริเวณพื้นที่ของโบราณสถานยุคเวียงกุมกามอายุเท่าไหร่เจ็ดร้อยปีดังนั้นเนี่ยพื้นที่ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
หลายต่อหลายคนที่เช่ากุมารทองไปแล้วเอาออกไปจากประเทศไม่ได้
ทำไมอะเป็นชาวต่างชาติชาวต่างชาตินิยมมาที่นี่นะ
แต่ไม่สามารถเอาออกนอกประเทศได้ก็เลยเอากุมารทองมาฝากที่นี่
แล้วทุกครั้งทุกคราวเนี่ยหลวงพ่อบอกเลย
ว่าอยากกินอะไรกินเลยนะที่ญาติโยมเข้ามาถวายเนี่ยไม่
ไม่มีการถวายเป็นตัวนะถวายรวมใครอยากกินอะไรกินเลย
เออจากนั้นมาก็มีเสียงอย่างนี้ตลอดเวลา
เสียงเดินบ้างเสียงคุยกันบ้างจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กบ้าง
คงแย่งกันยุ่งนะ คงคุยกันอยู่
ฉันจะกินก่อนฉันจะกินหลังประมาณนั้นนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูบา
ชื่อว่าพี่ประสิทธิ์พี่ประสิทธิ์บอกเอาเอาจริงๆนะตอนแรกที่มาที่เนี่ยนอนกันแทบไม่ได้เลยอย่าว่าแต่ผมเลยฮะครูบาเองก็นอนแทบไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไรเหมือนมีเจ้าที่ รูปร่างสูงใหญ่มากระทืบเท้าไล่ไล่ ใครไล่ทุกคน ค่ะอืมค่ะ
ละที่มาในญาตินี้ฮะฟังจากพี่ประสิทธิ์ครับ จากนั้นมาแล้วยังไง
ก็เลยพอชื่อเรื่องนี้มันโด่งดังออกไป
ว่ามีเจ้าที่เจ้าทางที่มีความขลังมากระทืบเท้าไล่ครูบามังกะละ
จากนั้นมาผู้คนก็เลยเริ่มแห่แหนกันมา
แล้วก็มีการเช่ามีการเอากุมารทองกุมารทองเอามารวมกันไว้ที่นี่ไป
ไปมามันก็เลยกลายเป็นแหล่งชุมนุมของกุมารทอง
ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
คนเขาก็เลยล่ำลือเรื่องความลี้ลับฮะ
โดยปกติถ้าเป็นกุมารทองจะอยู่สักหนึ่ง สอง หนึ่ง สองตัวนะ